ปีชา

เขาแจ้งยังไงอะตอนนั้นเขาแจ้งข้อหา แจ้ง

วันนั้นเราพี่ก็ปฏิเสธตลอด ใช่ครับปฏิ

อันดับสุดท้ายของพี่รัตติว

ด้วยเรือครับ

อันดับสุดท้ายของพี่รัตติว

อันดับสุดท้ายของพี่รัตติว

ให้ความเห็นได้ในข้อกฎหมายนะคะ

งานสู้เตรียมหลักฐานพยานอย่างไร

คือเรียกกันรัตติ้วใช่ไหมคะในใน

แต่ชื่อเล่นนี่คือคุณก็คุณรัฐน่ะ

สู้ตามปกติข่าวออกอย่างนี้

คือสู้ตามสู้ตามปกติเลยครับ

ไม่ได้โทรใช้ ไม่ได้ติดต่อเพื่อนหรือว่าอะไรครับ
คือสู้ตามกระบวนการยุติธรรมปกติเลยครับ

ไม่ได้ใช้เรื่องกระแสข่าว

คืออาชีพนี้รู้จักคนเยอะ

เพราะเชื่อว่าไม่ผิด

แล้วสู้แล้วต้องพิสูจน์ได้ว่าไม่ผิด

คุณแม่ตอนนั้นครอบครัวคุยกันนะคะ

ไม่มีเผื่อเลยคิดว่าลูกไม่ผิด

ตั้งแต่ปีห้าหกถึงกระทั่งกลางปีนี้
ตอนนั้นคิดกันยังไงในครอบครัวคะ?

คงจะไม่เป็นอย่างนี้

เจ้าตัวเขาไม่เผื่อเลยเหรอแม่

ดูการต่อสู้ในแต่ละชั้นศาลนะคะ
ทนายที่เราใช้เนี่ยในแต่ละศาลแต่ละศาลเนี่ย

ก็ไม่ไม่เขาไม่พูดให้ฟังเลย
คุยกับทนายว่าไงบ้างคะคุณสุรไกร
ด้านทนายเขาดูคดีแล้วเขาให้ความมั่นใจครับว่า

ทางเราก็เลยค่อนข้างมั่นใจครับว่า
ว่าจะไม่น่ามีปัญหาครับ
ทีนี้เนี่ยนะคะถ้าเราดูจากคำพิพากษาแล้วเนี่ย
คือสารชั้นต้นตัดสินออกมา
เสร็จแล้วมีการกลับในอุทธรณ์
แล้วก็กลับมายืนตามชั้นต้น
ใช่ครับ แต่ต้องสรุปแบบนี้นะคะคุณแม่

ทั้งสามศาลตัดสินว่าผิดทั้งสามศาล

เพราะฉะนั้นตอนที่ผ่านชั้นต้นมา
แล้วอุทธรณ์แล้วสารอุทธรณ์เนี่ยนะคะตัดสิน

ตอนขึ้นชั้นดีกาเนี่ย
เรายังแน่ใจอยู่ไหมว่าจะไม่ผิด

ตอนนั้นเริ่มมีความไม่แน่ใจแล้วครับว่า
เออทำไม ตกมาแล้วก็คือยังยังจำคุกสองปีครับ

แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะไม่มีปัญหา
เต็มที่ก็น่าจะเป็นการรอลงอาญาครับ

ที่คดีถูกตัดสินทั้งสามสารว่าผิด

แล้วเราใช้อะไรสู้?

คนใกล้ชิดสนิทสมอะไรกับทางโจทย์ไหมคะ?

พี่สาวทั้งสองคน ครับพี่สาวทั้งสองคน

ใช่ครับลูกจ้างทั้งสองคนที่จ้างมาล้อมรั้วรวดหนามหลังบ้านนะครับ

นี่คือสองปากที่ใช้ตั้งแต่สารชั้นต้นทั้งคู่ไหมคะ

ก็คือว่าเรามั่นใจที่จะใช้แค่นี้ตั้งแต่สารชั้นต้นถูกไหม

เพราะว่าจากที่ที่ฉันจัดรายการมาก็คือว่า
อะไรที่มั่นใจหรือจะใช้ทั้งหมดต้องเข้าตั้งแต่สารชั้นต้น
นี่คือทั้งหมดที่เราเองก็มั่นใจตั้งแต่ชั้นต้น

เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพักสักครู่

อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยกัน
คือเขาร้องเพราะต้องการพื้นที่ในการอธิบาย
แล้วเขาก็ใช้ช่องทางกระทรวงยุติธรรมตามปกติ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าทำไมถึงมั่นใจ
เพิ่งจะตัดสินทำไมกล้าไปร้องเพื่อขอรื้อคดี

รับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะอาจารย์ปรเมฆค่ะ

คือเรียนเข้าใจลักษณะของการสู้คดีถูกไหมว่า
ถ้าไม่ว่าฝ่ายใดถ้าคุณมีอะไร
ไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐาน
อะไรก็แล้วแต่แม้แต่คำให้การ

อย่างที่เข้าใจเดี๋ยวนี้เก่งแล้วรู้แล้วนี่

อาจารย์คือมันเดี๋ยวมันต้องให้ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนคือตำรวจด้วยซ้ำไปไหม

หรือถ้าสมมุติมันผ่านมาจนถึงชั้นต้นสารชั้นต้นต้องทุ่มไปให้หมด
คืออย่างนี้นะคือถ้าให้กับพนักงานสอบสวนหมดเนี่ยนะไปถึงศาลชั้นต้นน้ำหนักมันมาก
แต่ถ้าพนักงานสวนเราไม่ได้ให้เลยแล้วไปให้เอาชั้นศาลน้ำหนักมันบางลง
มันเหมือนกับมีเวลาคิดตกแต่งใช่ไหม
อันนี้คือคือหลักไงแต่ถ้าจะให้มาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยศาลเขามักจะฟังมากกว่า
เพราะคนถ้าโดยธรรมชาติของคนเนี่ยถ้ามันพูดแต่แต่ทีแรกหมดเลยเนี่ยมันน่าเชื่อกว่า
เพราะกว่าจะขึ้นสารบางทีสามเดือนหกเดือนศาลเขาก็จะมองว่ามีเวลาไตรตรองคิดหรือเปล่า

ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวกับสารค่ะสมมุติถ้าดิฉันจะสงสัยก็คือแบบไปเตรียมกันมาแล้ว
ไปสร้างหลักฐานมาแล้วไปจ้างพยานไว้แล้วเพราะฉะนั้น คืออะไรพอเกิดแล้วใส่ให้หมดตั้งแต่ ที่เราอยากได้
อาจารย์ทีนี้ดิฉันยังไม่ได้ให้รายละเอียดส่วนอื่นนะคะยังไม่ได้พูดถึงกรณีของการใช้ปืนทำร้ายกันนะคะเอาแค่นี้ก่อน
คือมีสองคนในเรื่องนี้ของครอบครัวนี้ที่โดนหนึ่งคือคุณสุชาติอันนี้คือคนที่ลงมือยิงถูกไหมฮะถูกครับอีกคนนึงคือคุณนัชชาคือคุณรัฐที่เราเรียกกันรัตติ้วในวงการข่าวเนี่ยนะคะคือคนแรกเนี่ยเอาว่าก็ว่าคือครอบครัวไม่ได้ติดใจอะไรใช่ไหมคะก็คือมันชัดผิด

มันมีส่วนผัวพันธ์ที่บอกพฤติการของคุณคุณรัฐไหม?
คือสารเชื่อมกันไหมคะหรือยังไงคะ

ก็คือหลังจากเกิดเหตุก็คือสารท่านก็
ก็มันไม่เชื่อมกันนะครับ
เดี๋ยวนะคะตอนตอนที่โดนแจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดีกันเนี่ยนะคะคุณสุชาติคนยิงโดนก่อนถูกไหม

คุณรัฐไม่ได้โดนในทีเดียวกัน
ไม่ครับคือพี่นัชชาตามมาทีหลัง

คือเหตุการณ์ ครับ คือสมมุติพอเกิดเหตุการณ์เสร็จแล้วปุ๊บเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็คือเดี๋ยวขอเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่แรกนะครับ

คือตัวพี่สุชาตินะครับก็คือล้อมรั้วรวดหนามอยู่ครับ
แล้วก็ทีนี้ทางคู่กรณีครับก็คือเดินเข้ามาครับ
คือกล่าวหาว่าเหมือนเหมือนปักล้อ อ่าลุกล้ำครับเข้าไป ในทางสาธารณะลุกล้ำ อ่าลุกล้ำ
ครับทีนี้คือตัวพี่สุชาติที่กำลังกำลังปักรั้วลวดหนาม
ก็บอกว่าให้ไปคุยกับพ่อก็คือระหว่างนั้นก็คือมีปากเสียงกัน

ก็เดินกลับไปที่บ้านก็คือผมผมอยู่กันในบ้านกับพี่ราชาครับ

ก็ได้ยินแล้วแหละว่าตัวพี่สุชาติ ตามพ่อว่าให้พ่อไปคุยในที่เกิดเหตุนะครับ
ระหว่างนั้นตัวผมก็เห็นว่ามีปัญหากันแล้วครับ
ก็คือตัวผมกับพี่รัฐก็ตอนนั้นอยู่ในบ้านครับกำลังอาบน้ำเพื่อที่จะกลับกรุงเทพกัน
วันนั้นเป็นวันที่สี่มกราหลังจากหยุดยาว ค่ะ
ก็เห็นว่ามีปัญหากันแล้วก็เดินตามไปที่เกิดเหตุครับ
ก็คือระยะห่างกันพอสมควรครับ
ยังไม่ทันถึงที่เกิดเหตุดีครับพี่สุชาติก็ก่อเหตุยิงทั้งคู่เลยครับ
ถามแบบนี้นะคะอาจารย์คือที่เขามีปัญหากันเนี่ย
คือทางบ้านนี้ถูกกล่าวหาว่าปักรั้วที่ตัวเองลุกล้ำที่สาธารณะ
ซึ่งถ้าลุกล้ำที่สาธารณะไปแล้วเนี่ยที่สาธารณะอีกฝั่งหนึ่งอะ
อาจจะไปลุกล้ำคู่กรณี ก็คือโจทย์นะ อืมครับ
เลยเป็นที่มาตอนที่ตอนที่คุณสุชาติไปตามคุณพ่อที่บ้าน

ตอนนั้นเขาเล่ากับเฉพาะคุณพ่อหรือคนในบ้านได้ยินทุกคนคะ

คือตอนนั้นก็คือด้วยเหตุการณ์มันก็ใช้เสียงดังนะครับ
คนต่างจังหวัดก็ตะโกนกัน ครับ ได้ยินกัน ในบ้าน ค่ะ เข้าใจค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้ตามคนอื่นใช่ไหมคะ?

ค่ะคุณแม่ล่ะตอนนั้นคุณแม่ได้ยิน
ไม่อยู่ ตอนนั้นคุณแม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับ

ทีนี้พอเดินออกมาเดินออกมาไม่ได้เดินออกมาพร้อมกันใช่ไหม

ตัวผมเดินนำครับแล้วก็พี่นัชชาเดินตามมาครับ
แต่พ่อก็พ่อไม่ได้ไปในที่เกิดเหตุเลยครับ
เพราะว่าพ่อกำลังอาบน้ำหมูอยู่

แล้วตอนที่พี่เขาเดินมาตามเอาแล้วเขามาตามใครคะ
ตามพ่อครับแต่คือพ่อยังไม่เสร็จจากกิจกรรมอะไรที่ทำอยู่

ตอนที่คุณสุชาติกลับไปที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
นานไหมกว่าคุณจะไปถึงจุดตรงนั้นนะคะ
ระยะไกลเหมือนกันครับก็เดินก็ใช้เวลาเป็นนาทีครับ น่าจะเกือบ แสดงว่า

ใช่ครับนำไปพักใหญ่เหมือนกันครับ
แล้วคุณรัฐเนี่ยคุณรัฐเนี่ย เขาช้ากว่าคุณเยอะไหมคะ?
ไม่เยอะครับก็คือคือตัวผมกับตัวพี่รัฐอยู่ในบ้าน
ก็คือออกประตูเดียวกันครับ

ก็กึ่งพร้อมกึ่งแต่ว่าตัวพี่รัฐอยู่ข้างหลัง
แต่สามารถถือได้ว่าคือคุณเห็นอะไรคุณได้ยินอะไรคุณรัฐจะต้องได้ยิน
แล้วก็เห็นพร้อมกันถึงจุดนั้น
ขออนุญาตถามไปถึงคุณสุชาติอาจารย์ขอถามแทนนิดเดียว

ตอนที่คุณสุชาติกลับไปที่บ้านไปค้นปืนไปหาปืนไปหยิบปืนไหมคะ

เพราะว่าตัวผมคือเดี๋ยวขอเล่าให้นิดฟังนะครับ
คือ ตัวตัวผมกับตัวพี่รัฐเนี่ยอยู่ในบ้านครับ
แล้วคือตัวที่เก็บปืนเนี่ยมันอยู่ในโรงสีโรงสีข้าว

ตอนที่เราเดินตามออกมาเขาไม่ได้แวะเข้าไปใช่ไหม
ไม่ได้แวะครับคือได้ยินแต่เสียงที่ว่าเขาตามพ่อ
ซึ่งเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าปืนอยู่กับตัวคุณสุชาติตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ

คืออย่างนี้ พยานเนี่ยนะ จะกี่ปากจะสองปากสามปากสี่ปากเท่า
ในเนี้ยในเรื่องนี้มันมีเราเป็นพยานด้วยป่ะวัน

โดนแจ้งข้อหาเดียวกันกับคุณรัฐเลยเหรอ ครับใช่ครับ

ทำไมไม่อ้างตัวเองเป็นพยานด้วยล่ะนี่คือคำถาม

เพราะว่าถ้าเขาสั่งไม่ฟ้องผมต้องไปแล้ว

ถามแทนคือเขาอาจดิฉันก็ไม่รู้
ว่าเฮ้ยคุณสุรกัยคุณต้องเข้าไปเป็นพยาน

ทนายเขาเลือกพยานสองปาก
เลือกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์

ครับเพราะว่าตัวผมคือตามไปทีหลังครับ
ก็คือ ตามไปทีหลังเนี่ยเห็นกันยิงกันไหมมี

อยู่ในระยะสายตาที่เห็นอยู่ในระยะที่ได้ยินไหม

นี่แหละครับคือประจักษ์พยานตามวิแพ่งมาตรา
เดี๋ยวดิฉันแย้งไม่ใช่แย้งขอแทรกอาจารย์ปรเมฆ
เดี๋ยวนะคะคือถ้าเรานับถึงจุดเกิดเหตุ
และตอนเกิดเหตุคุณกับคุณรัฐใครอยู่หน้าใครคะ

นี่ไงเขาได้อยู่ในที่เกิดเหตุได้ยินเสียงปืน
ยิงผมถามว่าถ้ามีคนยิงปืนจะไม่หันไปดูอะ

ตัวนี้ตัวเขาเนี่ยเป็นประจักษ์พยาน
ที่จะทำให้ข้อที่จริงมันกระจ่างชัด
อาจารย์ค่ะอันนี้ถึงแม้ว่าจะจบสามสารแล้ว
เราไม่เป็นไรอันนี้เราเป็นความรู้สำหรับประชาชน

คือสมมุติทนายไม่ได้เลือกเขาเป็นประจักษ์พยานนะคะ ใน อืม
ในศาลไม่ว่าจะเป็นในศาลเอง

สามารถเพิ่มคุณสุรกัยเข้าไปได้ไหม?

ก่อนที่เขาจะสืบพยานจำเลยหมด
แต่ก็ไม่เคยมีการคุยกันว่าให้คุณสุรกัยเข้าไปเป็นพยานให้ใช่ไหม

แต่เราต่อสู้กับความถูกต้อง

จะต้องเป็นเนื้อเดียวกัน

และในคำอธิบายของศาลเนี่ยนะ

อันนี้ไม่เคยให้การในชั้นสอบสวน
ว่าอย่างนี้แล้วให้การหลังเกิดเหตุนาน

พนักงานสอบสวนถามตั้งแต่วันแรก
แล้วได้ความแล้วว่า
ว่าพี่สาวเป็นคนพูดว่ายิงเลย

แล้วฝั่งนู้นศาลก็บอกว่าฝั่งนู้นก็ถามมา

ตัวพี่สาวบอกว่ายิงเลย

ผมดูตามคำวินิจฉัยนะที่สารพยายามอธิบาย

คือพอคุณสุชาติกลับมาที่บ้านตามคุณพ่อ

คุณสุชาติเดินนำคุณสองคนไปถูกไหมคะ

เดินนำหน้าคุณนัชชา
แต่ได้ยินและเห็น

ก็คือมีปากเสียงกันใช้คำพูดที่

ลูกจ้างสองคนที่เราใช้สองปากเนี่ย

พี่สาวของโจทย์สองคนอยู่ตั้งแต่แรก

ค่อยเดินเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุหรือยังไงคะ

คือมันตั้งแต่ปีห้าหกนะคะ

ไม่มีเลยครับไม่ได้พูดอะไรเลย

คือตอนมาถึงเหตุการณ์ตอนนั้นคือ
ทุกคนตกใจหมดคือไม่รู้ว่าพี่ชายจะ

ก็คือทุกคนไม่ได้พูดอะไรไม่มีคำพูดเลย
คุณเห็นจังหวะเขาชักปืนไหมคะ?

ไม่ทันครับคือมันไกลอยู่ในระยะที่มันไกล

ครับ คุณพูดอะไรออกมาบ้างไหมคะ?
ไม่ได้พูดครับทุกคนตกใจหมดเลยครับ
ตอนนั้นไม่ทราบด้วยว่าพี่ชายเอาปืนมา

แล้วยังไงพอได้ยินเสียงปืนปุ๊บวิ่งเข้าไปหรือยังไง

ฝ่ายผู้เสียหายครับร้องครับ

ไม่ได้พูดครับทุกคนเงียบครับ คุณรัฐก็ไม่ได้พูด

ซึ่งเราก็สู้แบบนี้ตั้งแต่ชั้นเดี๋ยวก่อนเราก็สู้แบบนี้ตั้งแต่ตอนพนักงานสอบสวนคือตำรวจ
ชั้นต้นแล้วก็สู้อย่างเงี้ยเล่าแบบเนี้ยตลอดถูกไหมคะ ครับ ครับ ใช่ครับ เออ ที่ยิงเนี่ยมันยิงติดติดกันไหม

ในที่สารดีกาเขาพูดเนี่ย

เป็นกรรมเป็นกรรมเดียว

แต่เหมือนกับว่าสารชั้นต้นเขาฟังว่า
มันไม่ต่อเนื่องกันทันทีทันใด
ที่มาถึงที่จำเลยที่สองได้

มีเว้นวักครับ ครับ นี่ไงเห็นไหม
ซึ่งในจังหวะเว้นวักเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ?

ตอนนั้นผู้เสียหายที่หนึ่งครับก็ล้มลงไป

ล้มแล้วครับแล้วก็สักพักก็เว้นระยะครับ
แล้วก็คือผู้เสียหายคนที่สองครับ
คือเขาจะเอาเขียวเข้ามาฟันพี่ชายครับ

คนที่สองที่โดนยิงเนี่ยจะเอาเคียวเข้ามาฟันเนี่ยนะคะ
คือจังหวะนั้นไม่มีเสียงใครเลยเหรอคะ?

เพราะว่าผู้เสียหายที่หนึ่งเขาโดนยิงไปเลยครับ

ครับก็โหกเวกโวยวายกันครับ

อันนี้ก็ต้องขออนุญาตคุณแม่นะคะเดี๋ยวเราประเมินร่วมกัน

แล้วก็ตามสถิติที่เคยเกิดขึ้นนะว่า
คดีเนี่ยจะมีน้ำหนักในการลื้อฟื้นได้

เราต้องเตรียมแบบไหนเพื่อใช้สิทธิ์นั้น

มันชัดเจนนะคะมันชัดเจนเพราะว่า

ถูกยิง สองนัด
นะคะเข้าที่ลำตัวเลยนะคะ

แต่ที่เป็นข่าวเนี่ยคือว่า

คุณนัชชาถึงถูกพ่วงเข้าไปด้วย

จริงก็โดนด้วย แต่ว่าอายการสั่งไม่ฟ้องคุณสุรไกร โดนด้วย

แต่มาถึงคุณนัชชา

ถ้าถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะเอาเขาเข้าไป

เขาเป็นพี่สาวทั้งคู่นะ อ่าฝั่งนี้เหมือนกันมองได้เหมือนกัน ครับ

แล้วเวลาเวลาสู้กันทางฝั่งจำเลยต้องสู้ยังไงอาจารย์

ชัดกว่านี้ก็คือเนี่ยหนึ่งนะเขาอยู่นี่
เมื่อกี้เขาตอบเขาคุยกันนอกรอบกับเรานี่นะ
บอกคนที่สองที่ถูกยิงเนี่ย

ในนี้ผมอ่านในนี้ผมไม่เจอ

คำว่าไม่เจอคือหมายถึงว่าไม่เจอเขาเบิกความเหรอ?

ถ้ามันมีเขียวเนี่ยนัดที่สองมันเป็นป้องกันไหม

มันอยู่อันไหนมีฉันอ่านเธอมี

คือถ้ามันมีถ้ามันมีคนเห็นว่าถือเขียว
แล้วคนที่นัดยิงนัดที่สองอาจจะป้องกัน

เพราะอยู่ไปยิงหลังทะลุหน้า
อาจารย์หมายถึงยิงคนที่สอง

โดนเขาสองแล้วคนที่สองโดนหนึ่ง

เขาโดนคนที่สองเขาไม่ได้โดนคนแรก

แล้วถามว่ายิงทำไมแล้วคุณอาชาบอกยิงเลยยิงเลย
นี่แยกให้แยกให้ชัด
แยกให้ชัดว่าคดีนี้มันมีสองตอน
ตอนที่หนึ่งยิงหลังทะลุหน้า
นัดล้มลงก็เสียงดังโวยวาย
แล้วมีคนมาถามพยานคนหนึ่งมาถามว่ายิงทำไม

คุณนัชชาก็บอกยิงเลยยิงเลยสองนะสองครั้ง

ทีนี้ทางเมื่อกี้บอกว่าถ้าเขาถือเขียวเข้ามา

คนที่สองใช่ไหมที่ถือเคียวเข้ามาคนที่ถูกยิง

เราไม่รู้ในสำนวนผมอ่านแค่นี้ เอางี้คือข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งนะคะข้อเท็จจริงส่วนหนึ่งนะคะ
แต่อย่างหนึ่งที่เรียนขอความรู้
คือคือเนื่องจากไม่ได้ใช้หลักฐานถูกไหม

แล้วมันไม่ได้มีคลิปไม่ได้มีอะไรใดทั้งสิ้นเนี่ย
คือเวลาให้น้ำหนักกันนะคะ

เขาดูหมด ดูทั้งความสัมพันธ์เกี่ยวข้องนิสัยใจคอสภาพแวดล้อมสถานที่เกิดเหตุ
คำเบิกความเนี่ยมันจะเป็นตักกะของการอธิบาย

สองคนนั้นมันซักกันโดยละเอียดไหม
ซักกันละเอียดไหมสองคนนั้นทุกคนมีอากับอากิริยาอย่างไร

ทางนู้นเขาบอกว่าถามว่ายิงทำไม
มันก็เป็นไปได้ไหมว่าต้องถามว่ายิงทำไม

อันที่หนึ่งนะอันที่สอง

อันนี้เราก็ไม่รู้เพราะสองปากที่อยู่ตรงนั้นเขาบอก
แต่น้องเนี่ยอยู่ไกล

มีเสียงคนโวยวายเรื่องการยิง

ในศาลค่ะในศาลคนที่ไปล้อมรั้วสองคนที่เป็นพยานทางทางจำเลยเนี่ย

ก็ให้การว่าไม่ได้ยินครับ

เวลาสู้คดีกันต้องถามเลยไหมว่าใครห่างจากจุดนั้น
อยู่ด้านไหนเห็นจากด้านหลังเห็นจากด้านหน้า
พยานของคุณนัชชาต้องบอกว่าไม่ได้ยิงแน่
พยานฝั่งนู้นต้องบอกว่าได้ยิน

ไม่ได้มีแนวบอกว่าตะโกนนั่นนะในเมื่อกี้ผมอ่านอยู่เนี่ย ศาลก็พูดเขาเขาก็บอกว่า เมื่อนางมณฑา อ่า
ทนายจำเลยทั้งสองไม่ได้ถามค้านให้เห็นข้อพิรุษ

สองคนชื่อสองคนเมื่อสักครู่นี้ก็คือพี่สาวที่เป็นสองปากของ

ก็บอกว่าทนายจำเลยทั้งสองไม่ได้ถามค้านให้เห็นข้อพิรุษว่า
พยานต่างมาเบิกความปรักปรำใส่ร้ายจำเลยที่สองอย่างไร
เห็นไหม และศาลก็มาบอกว่าที่จำเลยที่สองอ้างว่าคุณมณฑาอ้างว่าจำเล
ทั้งสองและนางมณีนางมณฑาได้ไปหลังเกิดเหตุหลายวัน
ได้ให้ไปให้การหลังเกิดเหตุหลายวัน

และโจทย์ร่วมทั้งสองไม่ได้อ้างส่งคำให้การในชั้นสอบสวน

คำถามที่สองทำไมไม่ออกหมายเรียกให้อายการส่ง

คือพี่สาวเขาเนี่ยบอกว่าพยานทั้งสองคนไปให้การกับตำรวจหลังเกิดเหตุหลายวัน

โจทย์และโจทย์ร่วมทั้งสองคือจำเลยเขาอ้างว่าโจทย์อายการโจทย์
กับผู้เสียหายทั้งสองคนที่ขอร้องเข้าเป็นโจทย์ร่วมเนี่ย
ไม่ได้อ้างส่งคำให้การชั้นสอบสวนของโจทก์ร่วมทั้งสอง
คือถ้าเราเห็นว่าเขาให้การช้าแล้วไปแต่งเติมทีหลัง
มันก็เป็นเรื่องที่ทนายจำเลยจะยื่นคำร้องต่อศาล
ขออ้างคำให้การชั้นสอบสวนของพยานทั้งสองปากนั้น
แล้วออกหมายเรียกให้อายการส่ง
คือหมายถึงว่าจุดที่ทางฝั่งนู้นใช่ไหม

คือเราให้การคุณมณฑาคุณมณฑาใช่ไหม

ไม่ใช่คุณมณีใช่ไหม พี่สาว เออ เดี๋ยวนะ มณฑากับมณีคือสองปากของฝั่งโจทย์
ทีนี้เรื่องนี้คุณมณีสู้ว่ามณีนี่พี่สาวใช่ไหม พี่สาวเขา

พี่สาวสู้ว่า ไอ้สองคนนั้นน่ะ อืม

ถ้าในภาษาเราก็คือวงเล็บมันแต่งเติมหรือเปล่า
คือทางทางโจทย์เขาบอกว่าพยานฝั่งจำเลย

เป็นพยานโจทย์และโจทย์ร่วม
ไปให้การต่อตำรวจหลังเกิดเหตุหลายวัน

ที่เราสู้ว่าอันนี้ไปเบิกความหลายวันเนี่ยนะ

ทนายไม่ได้ถามค้านคัดค้านให้เห็นเป็นพิรุษว่าว่า
ไม่น่าว่าสองคนนั้นปรักปรำคุณนัชชาอย่างไร

ประการที่สองที่บอกว่าไปให้การช้า

แต่ถ้าคุณนัชชาบอกว่าเขาช้าก็น่าจะขอ
ให้สารออกหมายเรียกคำให้การชั้นสอบสวน
ซึ่งอยู่ในสำนวนการสอบสวนที่พนักงานในการส่งประกอบ
ให้เห็นว่าช้าจริงไม่จริง
นี่อาจารย์กำลังนี่อาจารย์อ่านแล้วแบบ

เดี๋ยวเรียนถามไปที่ครอบครัวก่อน
เอาสิ่งที่เราคาใจ เพื่อจะสู้ต่อ อืม

เช่นเช่นเช่นเอาอย่างนี้
สงสัยไป สองเดือนถึงได้ไปแจ้งสุรกายกับ
ไอ้นี่ไอ้นี่อันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง
อันนี้มันไปตั้ง ตั้งแต่ต้นนะอันนี้นะ

ถ้าถามผมในฐานะเป็นพนักงานอายการเนี่ย
ผมเฉยเพราะบางทีสอบสอบไปแล้วข้อเท็จจริง
บางทีพนักงานสอบสวนก็หลงลืม
ว่าไอ้การที่บอกยิงเลยยิงเลยเนี่ย
มันเป็นการสนับสนุนหรือเปล่า

เพราะหลายครั้งที่สอบไปก่อนแล้วก็ตั้งข้อหาทีหลัง

มันได้ยินคำว่ายิงเลยยิงเลยจริงหรือเปล่า
แล้วพนักงานสอบสวนอาจจะสอบสวนพยานอื่นอีก

คุณแม่สงสัยตรงที่ว่า

ทิ้งเวลาสองเดือนแล้วสุรไกรกับนัชชา

อันนี้ที่แม่สงสัยใช่ไหมอาจารย์ตอบว่า

เฉพาะคนที่ชัดแจ้ง ค่ะ
ส่วนคนที่ไม่ชัดแจ้งรอสอบอีกสักนิดนึง
คุณแม่สงสัยอะไรอีก สารวัตรสงสัยสารวัตรสอบสวน

กำลังจะบอกว่า ใครพูด สารวัตรสอบสวน

ตำรวจบอกแม่ว่าไม่รู้ว่าจะแจ้งสองคนนี้ข้อหาอะไร
รู้ว่ามันจะแจ้งข้อหาอะไร งั้นไม่ใช่ตำรวจคิดเองละ

ความหมายคือไม่ใช่ตำรวจคิดเองใช่ไหม ก็ในผมกำลัง

มันก็น่าจะเป็นไปได้ที่คุณนัชชา
เขาพูดถึงว่าไอ้นี่ไปให้การช้า

นี่เขากำลังก็ตำรวจก็บอกเขา

แสดงว่ายังไม่ได้มาให้การให้พาดพิงถึง

ไม่ได้เกิดจากตำรวจตั้งข้อหา
คือไม่ได้เกิดจากการสอบแล้วตำรวจตั้งข้อหาเพิ่ม
ตำรวจบอกครอบครัวซะด้วยซ้ำไป

ทีนี้มาถามสุรกัยค่ะ

แล้วบวกกับว่าตำรวจไม่ได้บอกด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมาจากอีกฝั่ง

ซึ่งประเด็นนี้ใช้สู้ในศาลเยอะไหมคะ?
ประเด็นนี้ว่าแบบทำไมทิ้งเวลาถึง
ใช้สู้เยอะไหมคะในศาล

แล้วจริงมันเป็นประเด็นที่สู้ได้มีน้ำหนักเหรอ?

เป็นนี่นี่นะเป็นเพราะถ้าเขาโทรมาบอกแม่ว่ายังไม่มายังไม่มาแล้วคุณนัชชาก็บอกว่า
นั่งนานกว่าจะมาให้การก็แสดงว่าคุณนัชชารู้ว่านานกว่าจะมาให้การเพิ่มเติม

มันมีพยานเพิ่มมาอีกคนนึง แม่ไง
ที่จะเป็นคนอธิบายว่าเขาแจ้งทีหลัง
แล้วตำรวจมาพูดกับครอบครัวแบบนี้ แม่ให้ นี่ไงนี่ โทรบอกเลยว่า

ทนายรู้ไหมแม่เล่าเรื่องนี้ให้ทนายฟังไหม

ก็เล่าความจริงให้ฟังเดี๋ยวทนายจะได้เข้าใจอย่างนั้นอย่างนี้

เวลาเหลือน้อยแม่ตั้งมาอีกแม่สงสัยอะไรคะ
สงสัยที่ถามเมื่อกี้สองข้อนั่นแหละ
คือนี่ก็ผมอธิบายให้ฟังไงประเด็นข้อต่อสู้มันอยู่ตรงนี้หมดแต่เราใช้ไม่หมด
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวต่อเวลาเหลือน้อยคุณสุรกัยตัวคุณเองคุณสงสัยอะไรบ้างคะ

การลื้อคดีเนี่ยหลักเกณฑ์ต้องมีพยานหลักฐานใหม่
สองคนนี้ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่มีอยู่มาตั้งแต่ต้นแล้วไม่ได้หยิบขึ้นมาอ้าง
พยานหลักฐานใหม่เนี่ยต้องหมายความว่าไม่เคยรู้ว่ามี

เขารู้มาตั้งแต่ต้นว่าเขาเป็นพยานได้

ก็คุณนชาก็รู้ทนายก็รู้ตัวทางนี้ก็รู้
การการลื้อฟื้นคดีเนี่ยต้องหมายความว่าพยานหลักฐานที่จะหยิบขึ้นมาใหม่เนี่ย
ต้องไม่เคยปรากฏว่ามีใครรู้มาก่อนว่ามี
คือต้องไม่มีใครรู้ไม่ใช่ว่าไม่เคยใช้

อย่างนี้นับว่าเพิ่งรู้ไม่ได้เหรออาจารย์ ไม่ได้ เพราะถ้า

ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเอาแบบว่ารู้อย่างนี้มาแล้วมาบอกเป็นพยานหลักฐานใหม่

คือเหมือนกับเห็นข้อสอบมาแล้วใช่ไหม
เขาต้องมีคือทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะมาเป็นพยานที่ศาล

ผมยกย้อนกลับไปย้อนกลับไปง่าย
เรื่องที่เป็นครูชนรถรถชนครูอะไรที่ว่าเนี่ยนะอยู่
อยู่มันมีรถคันใหม่ขึ้นมาเข้าใจไหม
อันนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่ามันมีรถคันนี้เขาถึงมาลื้อฟื้น
มันไม่ได้หยิบของเก่าขึ้นมา
เวลายังเหลือสงสัยอะไรคะโอกาสใช่ไหม
มีโอกาสใหม่แล้วนี่ยกไปใช้แบบรถคันนั้นได้ป่ะล่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้

แล้วอย่างที่ตัวคุณแม่ตัวคุณแม่
คุณแม่ก็เป็นพยานที่มี มาตั้งแต่ต้น ไม่ได้อยู่

มีมาตั้งแต่ต้นแล้วพอไปเบิกตอนนี้น้ำหนักมันก็จะน้อย
เพราะมันตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วบอกตำรวจบอกแล้วทำไมตอนนั้นไม่มา

ใช่คือที่เราพูดเนี่ยนะคะคือทั้งสามศาลสู้ครบหมดแล้ว

ทั้งสองฝั่งใช้สิทธิ์ตัวเองสามสารครบจนจบกระบวนการ

ตอนนี้ทางครอบครัวแค่หวังว่า จะ รื้อฟื้นคดีได้หรือไม่ จะ รื้อฟื้น
แต่อย่างที่เราทราบกันโดยสถิติไม่ได้ง่าย
เพราะว่าทุกอย่างมันถูกใส่เข้าไปตั้งแต่การสู้ชั้นพนักงานสอบสวน
เพราะฉะนั้นต้องแน่ใจว่าเป็นของใหม่จริง
อาจารย์ลองยกตัวอย่างได้ไหมอันนี้ถ้าสมมุติสมมุตินะถ้ามี
คลิปจากกล้องมือถือไกลอะไรประมาณนี้ได้ไหม?

ที่ไม่เคยรู้ว่าก่อนว่ามีอยู่ในเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์

คือทั้งสองท่านไปยื่นที่กระทรวงยุติธรรม
ขอปิดท้ายแบบนี้นะคะท่านดุษฎีท่านรับไว้แล้วล่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าทางครอบครัวเองทีมทนายเองก็ต้องกลับมา

ท่านพูดอะไรกับเราบ้างไหมคะ?
เบื้องต้นท่านให้นำเอกสารคำเบิกความของพยานมาเพิ่มครับ มาดู

ปิดท้ายคุณแม่ที่ไปพบคุณรัฐไปเยี่ยมบ่อยๆเป็นยังไงบ้าง

ก็ร้องไห้คิดถึงบ้านถึงแม่ห่วง อืม

ก็เห็นว่าแย่อยู่ตอนนี้

ถ้าผมแนะนำนั้นหนึ่งทำใจแต่ผมว่าเรื่องนี้
สารลงโทษเท่าไหร่นะหกปีกับ หกปีกับแปดเดือน แปดเดือน

ความดีในนั้นนะเราอบรมทำความดีในนั้น

คือลื้อฟื้นเนี่ย ตอบตรงเลย

ยาก ยากมากด้วยเรื่องนี้นะ มัน
ถ้าแนะนำก็คือต้องพยายามทำดีประพฤติดี
ให้มากเข้าไว้โอกาสต่างก็มี
เราก็จะมีโอกาสที่ดีพอสมควรแหละใน

ค่ะสุดท้ายคุณแม่สุขภาพตัวคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ก็ยังคิด ลูกไม่ผิดแล้วก็ไปอย่างนี้

เข้าใจคือมันก็เป็นที่สภาพจิตใจใช่ไหมคะ

มันไม่ผิดแล้วมันนอนไม่หลับหรอก

ไปทุกอาทิตย์ทุกศุกร์ ไปกับ

เนี่ยนะเรียกกันในบ้านตาน้อยใช่ไหมค่ะ

ในส่วนของการใช้สิทธิ์ทางครอบครัวได้ใช้เต็มที่แล้ว
แต่ทีนี้จะมีผลออกมาอย่างไรแล้วแต่ นะคะคงไม่สามารถบอกได้
อาจารย์ก็บอกได้ในแง่ของสถิติเท่านั้นเองนะคะ
แต่อย่างที่บอกเพราะเท่าที่ออกมาเป็นข่าวคือ
คุณรัฐก็ค่อนข้างปรับตัวนะคะค่อนข้างปรับตัว
ส่วนการใช้สิทธิ์ในลักษณะอื่นถ้าไม่ได้ใช้การใช้สิทธิ์รื้อฟื้นคดี

คือถ้าทำดีมากในวันหนึ่งเนี่ยเรือนจำก็มีระบบพักการลงโทษก็มี

ผมว่าเรือนจำเดี๋ยวนี้ทันสถานหญิงเนี่ย

เขาอยู่ยังไงเขาก็ให้เขาปรับใจสักนิดนึง
ปรับตัวปรับใจเดี๋ยวก็ชิน

อันนี้คือเอามาให้ดูว่าในทางกฎหมาย

วันนี้ยังไงให้กำลังใจครอบครัวนะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะสวัสดีค่ะ